รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

ให้เยอะ
ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ

อย่าลืมนี่นะคะออนไลน์กันมาเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีไลน์ที่ยังส่งมาพูดคุยกับเราได้ตลอดนะฮะ

กิจกรรมของเราก็ยังมีอยู่นะคะ
ต้องบอกวันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย

พร้อมกับของรางวัลจากเซเลบิตี้คนดังอีกมากมายเลย

เมื่อเห็นสัญลักษณ์สามสิบสองวันมหัศจรรย์ปีใหม่ที่มุมจอมุมจอปุ๊บ
ให้ส่งคำอวยพรครับพร้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรศัพท์
ค่ะแล้วก็ซึ่งในสัญลักษณ์ก็จะมีรูปของขวัญต่างอยู่ด้วย
จับทุกวันแจกทุกวันติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้นะคะ
ในรายการเช้าข่าว ชัดโซเชียลและก็ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ถูกต้องเลยแล้วก็บอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
ว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเราจะมีอาจารย์ลักษณ์มาฟันธงดวงกันเลยนะคะ ห้ามพลาดเลย

เยอะมากจริงใช่ สามสิบเอ็ดกับหนึ่งด้วยเออสิบสองราศีเลยดูกันแบบว่าทะลุทะลวงเห็นไส้เห็นพุง โอ้โหเอางั้นเลยนะคุณแม่ ขนาดนั้น
วันที่หนึ่งเราได้รู้แล้วว่าใครได้รับคอนโดมิเนียม ซึ่งคอนโดมิเนียมอยู่ตรงรังสิตใช่ ถูกต้อง แน่นอน
สามารถขึ้นโทเวย์มาแป๊บเดียวเข้าเมืองได้เลย ใช่
อันนี้ข่าวอันนี้สิซึ่งตอนนี้น่ากลัวมากเลย
รายนี้นะแม่บุ๋มปนัดดาของอีฉันก็โดนไปซะแล้ว
นี่อันนี้เลยเป็นการนะฮะเขาเรียกว่าโพสต์นะลงไปนะฮะ
แล้วก็เขียนว่าหลับให้สบายนะน้องรัก คือ
คือเป็นจริงแล้วเป็นการโพสต์ของปอทฤษฎีหรืออะไรฮะ
ไม่เป็นการที่บอกว่าบุ๋มเนี่ยเป็นคนโพสต์ว่า
รูปของปอกับรูปที่ปอเสียชีวิตนะ
แล้วก็เขียนว่าหลับให้สบายนะน้องรัก
ขอสติ๊กเกอร์คนละหนึ่งเพื่อที่จะไว้อะไร
ปทฤษฎีวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมหลังผ่าตัดหนักนะฮะ
มีการติดเชื้ออะไรต่างนานาถึงกับอึ้งเลย
เรื่องอะไรมาดูนี่ก็มาดูกันเลย
บุ๋มก็เลยบอกว่าตายละวามันคืออะไรกันนะคะ
หยุดส่งต่อเรื่องปอเสียชีวิตนะคะ
เพจดรปนัดดาวงผู้ดีมีจริง
แต่อันนี้ทำเรียนแบบขึ้นมา
หลอกลวงเรื่องปอทำแล้วได้อะไรขึ้นมา
อย่าบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการฟังไม่ขึ้นค่ะ
สัปดาห์หน้าจะแจ้งความนะคะ
อยากรู้ว่าความจริงเป็นอะไรถามได้ในไอจี
ส่วนเพจนี้ของจริงมีแค่
เพื่อลงคลิปต่างที่ไอจี
ลงได้แค่ สิบห้า วิสำหรับแฟนคลับเท่านั้น

เขาก็พูดว่าต้องเป็นสามีอะเนาะ
สามีเขาบอกให้สามีเขาสู้ให้ถึงที่สุด
ตราบใดสามีเขาเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่
เขาก็ยังถือว่าสามีเขายังไม่ตายหรือเปล่าวะพี่

แต่ก็ยอมรับว่าแฟนเขายังหลับอยู่
แต่หมอเนี่ยก็บอกแล้วว่าไอ้ที่หลับอยู่เนี่ย

เพราะว่าเพิ่งไปตัดปอดข้างซ้าย
แต่ข้างขวาก็ยังมีเชื้ออยู่ถูก

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเขายังไม่ตาย

ไปพูดอะไรกันแบบนี้ไม่แต่ คนเรามันยังมีลมหายใจอยู่อะ

เรื่องของการเข้าไปดูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ
อันนี้เนี่ยผิดพรบของไอที
เขาทำกันเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
บ้าง บางคนอย่างนี้บางคนบอกว่าทำยอด
ทำยอดให้มีคนมากดไลค์เพจเยอะ
พอทีนี้ปุ๊บเสร็จตัวเองก็จะได้เปลี่ยนชื่อ

ก็อีกอย่างหนึ่งอยากเข้าไปดูเพราะบางทีมัน
จะเป็นไวรัสคุณผู้ชมค่ะอันนี้สำคัญมากเลย
เข้าไปปั๊บนี่เกิดมีเป็นของปลอมระวังไวรัสมันชึงขึ้นมา
ทุกวันนี้คืออยากจะได้ยอดเยอะเพราะว่าจะไปขายของ
ใช่หมายถึงพอได้เสร็จปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อไง
จริงไม่ใช่แค่พี่บุ๋มนะเห็นอาจารย์ลักษณ์ก็โดนนะ

เนี่ยเฟซบุ๊กเนี่ยปลอมก็เป็นอาจารย์ลักษณ์เหมือนกัน
แต่เป็นอาจารย์ลักษณ์ในอันอื่นแล้วก็เหมือนแบบ
พูดเรื่องดวงอะไรไปคนก็เข้ามาอย่างนู้นอย่างนี้

ตอนนี้แม้กระทั่งเบอร์บัญชีของคุณเอง
อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวในในข่าวใส่ไข่เนี่ย
ว่าปีหน้าเนี่ยอาชญากรรมทางไอทีจะสูงขึ้นเยอะมาก

เดี๋ยวนี้เพจเว็บของแบงค์ก็ยังมีปลอมเลย
แต่มันต่างกันแค่นิดเดียวถ้าคุณไม่สังเกตคุณก็ไม่รู้

อย่าแชร์เอาเป็นว่าตอนนี้เวลาเราดูอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย
เวลาดูอะไรต้องดูแบบว่ามันใช่จริงหรือไม่จริงก่อน
ไม่ใช่แบบดูมาปั๊บแล้วรีบแชร์ต่อกันไปเลย
อะไรแบบนี้นะคะต้องระวัง
สหพันธ์เนี่ยเขายกให้เราเนี่ยเท่ากับอะไรคุณรู้ไหม

ขึ้นเป็นระดับห้าเทียบเท่ากับอิตาลีแล้วก็รัสเซียแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราเทียบเท่ากับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้มหาลัย
แล้วก็สามประเทศที่เราเทียบเท่าเขาคือหนึ่งอิตาลีรัสเซียอเมริกา
ซึ่งเป็นเพียงชาติที่สามในเอเชียที่ทำได้ต่อจากญี่ปุ่นและจีนนะ
ถือว่าญี่ปุ่นและจีนนี่เราต้องยอมรับว่าเขา สุดยอด ในใน เอเชียเนี่ย ในเอเชียเขาขึ้น มาของเขา อยู่แล้วใช่
เนื่องจากผลงานของการบริหารงานที่ได้รับการยกย่องว่า
เฮ้ย มีการยอมรับอย่างต่อเนื่องว่ามันเด็ดจริง
แล้วจะยิ่งได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นโดยเฉพาะโอกาสในการเป็นเจ้าภาพรายการใหญ่ฮะ
ของนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งชาติแห่งประเทศไทยคุณสมพรใช้บางอย่างเนี่ยเป็นประธานกรรมการในที่ประชุมที่โรงแรมหนึ่ง
เขาก็บอกแล้ววันนี้แหละเราไปไกลกว่าที่เราคิดแล้ว
เรามาถึงขนาดนี้ถือว่าเป็นเป็นไกลไกลจริง ๆ นะพี่ แล้วที่สำคัญนักวอลเลย์บอลเนี่ย ไกล
อายุ อายุไม่ได้น้อยแล้วนะอายุเขาก็เยอะ ใช่ใช่ใช่ ใช่เขาอยู่ในทีมชาติมานาน พวกนางแล้วอะ
เพราะฉะนั้นเขาวัดจากอะไรคุณรู้ไหมฮะเขาวัดจากชนิดกีฬาต่างยอดชมการพัฒนาฝีมือ
การที่ทีมของเราเนี่ยค่อนข้างจะโตได้ขนาดไหน ปรากฏว่าของเราผ่านหมดเลย
ผ่านหมดทุกอย่างถึงก็ได้ได้รับการยกย่อง และก็ในเร็วๆนี้ก็จะมีการจัด
เราอาจจะได้เป็นเจ้าภาพจัด ในปีหน้าเราอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นไปได้อีก ค่ะ
เหนือกว่าเกาหลีและไต้หวันแล้ว ไม่รู้จะบ้าง สู้เว้ย คุณคิดดูเองแล้วกัน เนาะ นะ
เวลาเราดูแข่งวอเล็กบอลทุกครั้งเราจะมีความสุขมาก
นักกีฬาปลื้มจิต ปลื้มจิตพรพันธ์ นะ ปลื้มจิตไง พรพันธ์
แล้วมีหัทยา ใช่ไหมฮะหัทยาบำรุงสุข ไปสร้างสีสันที่ไรทุกที ตัวเซ็ต ตัวเซ็ตต้องนุสรา
ไหมว่าเมื่อก่อนเขาแทบจะไม่มีที่ซ้อมกันด้วยซ้ำไป เหมือนกับคนไม่ได้ไปให้ความสำคัญเขา
แต่วันนี้โอเคล่ะสมาคมบอกเราจะต้องหาที่ซ้อมแบบว่าเพื่อจะพัฒนาเป็นเรื่องไปแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้วยอายุอนามเขาไม่ได้น้อยแล้วอายุอนามแต่ละ
คนก็ ขึ้นมาเยอะแล้วเขาเป็น
จริงการกีฬาเนี่ยมันมีอายุของมันถูกต้องไหมพี่

สิบอัพกันหมดแต่ความจริงมันได้แค่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ก็ถือว่าเยอะแต่
แต่รุ่นใหม่มันอยู่ที่ว่าการบำรุงตัวเองการดูแลตัวเอง

ถ้ายัง พร้อมอะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญว่าเราจะไปยังไงได้ต่อ
จริงนะอีกหนึ่งข่าวค่ะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะคะน้องแน็ตก็เรียกว่าได้กลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องเลยนี่เขาก็มีการสัมภาษณ์จากทางไทยรัฐนะคะ
เขาบอกว่าทำได้แล้วเว้ยน้องแน็กระเบิดอารมณ์ดีใจสุดเลย
เมื่อรู้ว่าตัวเองติดโผล่หนึ่งในสิบการประกวดใช่
เรียกว่าถามกับน้องแน็ตว่าเสร็จสิ้นการภารกิจรู้สึกยังไงบ้าง
บอกว่าโล่งมากเลยดีใจมากที่จะได้กลับบ้าน

คือบางทีเวลาไปอยู่ต่างประเทศนานเนาะ
บางทีก็ต้องมีแบบว่าคิดถึงอาหารไทยกันบ้าง
บอกว่าเดี๋ยวกลับมาก็จะได้มากินแล้ว
บอกว่าทุกคนแล้วก็ทีมงานทำงานกันอย่างเหนื่อยมากนะคะ
เหนื่อยยากขนาดไหนกว่าจะมายืนอยู่ในตรงจุดนี้ได้
ก็ต้องฟิตหุ่นอย่างจริงจังเลย
เพื่อที่จะออกกำลังกายทำตารางเวลาทุกวัน
เพื่อที่จะให้มีกล้ามเนื้อที่สวย

อยากให้สัมภาษณ์แม่นางจังเลย

คือเลี้ยงลูกแบบว่าเขาบอกว่าพี่มดดำเชื่อไหม
ว่าเวลาเขาเลี้ยงลูก สิ่งที่เขาจะสอน ค่ะ

ให้ลูกไปทำงานเองให้ลูกไปขายของถนนคน

ใช่ทำงานขายของเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยง
ความสุขของลูกเขาเมื่อก่อนคืออะไรรู้ไหม
มาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้
แล้วทุกวันนางจะบังคับให้ลูก

ลูกน้องสาวเขาคนหนึ่งก็มาเล่นละครอยู่ที่ช่องแกมมี่อยู่

จริงเขาชอบความเป็นโมเดลหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

พี่ตือก็ให้โอกาสเขาได้มาเดินแบบในตามที่ต่าง

คือโอเคแหละพ่อเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับแม่เขา
พ่อไม่ได้ดูแลลูกตั้งแต่เด็ก
แม่เขาเลี้ยงลูกด้วยความที่แบบสอนให้ลูกเนี่ย

แต่สิ่งหนึ่งที่ เขาจะไม่ สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ขาด ช่วยเหลือตัวเองได้

ทุกวันนี้แม่นางยังวิ่งมาราทอนทุกอันเลยนะ
แล้วแม่นางก็สอนให้ลูกเนี่ยวิ่งมาลาทอน
เขาบอกหนึ่งให้ลูกเขาชนะตัวเอง

ลูกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่เขาจะต้องให้ลูกเขาวิ่ง

ตกเย็นก็ไปขายของตามแบบว่า
ตลาดนัดถนนคนเดินไปทำงานทำนู้น

ดีใจที่เห็นนางมีวันนี้จริงนะ

ทำงานกับพี่ตือพี่ตือให้โอกาสค่ะให้โอกาส

พี่ตือบอกว่ามาเดี๋ยวพี่จะหางานให้
แล้วเขาก็มีโอกาสได้เดินแบบเดินอะไรของเขามา
เพราะเวลาถึงขนาดไปประกวดนั่น

ก็จะบอกว่าโอ้แบบแน็ตชุดสวยจัง

แต่งตัวได้ดูดีแบบนี้อะไรอย่างนี้
ต้องเขาจริงๆเขาบอกว่าเขาก็ปรึกษาพี่ๆดีไซเนอร์แล้วชุดที่เขาเอาไปใส่เนี่ยก็เป็นของดีไซเนอร์ไทยทั้งหมดด้วยเห็นไหม่ เออ อาซาว่า ทำให้ ชุด ราตรี สี ขาว ใช่ใช่ ใชอาสวะ ทำชุดราตรี สี ขาวอาซาว่า ทำใช่ไหม อาซาว่าทำชุด ชุดราตรี สีขาวอา ซาว่า ทำแล้วก็ ที่จริงดีไซเนอร์ไทยปีนี้มันก็ เก่งเยอะอุ๊ย เก่งอย่าหลายคน
เพิ่งเปิดโอกาสให้ทำไง อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ เคยพูด
น้องสาวอะ น้องสาวไม่ เขามีพี่คนนึง
เมื่อก่อนมาเช่าห้องอยู่ที่สะพานควาย
เขาเขียนเลยว่าอนาคตต่อไปเขาจะทำอะไร
ก็บอกว่าคงจะกลับไปเรียนหนังสือต่อนะคะ
ตอนนี้อยู่ปีสามคณะสังคมศาสตร์

แล้วก็คงทำงานเดินแบบถ่ายแบบตามปกติ

ส่วนอื่นก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

มันก็ยังติดอยู่ไอ้เป็นนางเอก
เอาจริงมันออร่าเนอะมันจะ

นางแบบมันจะรวยเหรอ

นี่ไง คุณแม่เขาก็รวยจากการเดินแบบเป็นนางแบบ

หุ่นคนทั่วไปหุ่นเด็กที่เดินสยาม

เอ้าช่วงหน้ามาดูธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงปีห้าเก้าด้วย